แต่ว่ามาดูข่าวแรกนี้ก่อนนะครับเป็นนาทีชีวิตนะครับ
เพราะว่ากู้ภัยเร่งใช้เครื่องตัดถ่าง
ในการช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่งที่ขับรถกระบะมา
แล้วก็เสียหลักติดอยู่ภายในรถ
แล้วก็รถตกอยู่ลงในคูข้างทาง
ปรากฏว่ากู้ภัยต้องช่วยแล้วก็บอกว่าต้องสู้กับนาทีชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับ

นาทีที่กู้ภัยต้องดึงรถที่พังยับเยินขึ้นมาจากคูแบบนี้
และที่สำคัญนะยังมีคนติดอยู่ภายในรถ
นะครับเพราะว่ารถมันบุบบี้แบบนี้แล้วก็ทับคนขับเอาไว้นะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนะครับ
ร่วมกับกู้ภัยตราดพุทธสงเคราะห์หลักเกาะ
ใช้เครื่องตัดถ่างช่วยชีวิตชายหนุ่มที่ติดอยู่หน้ารถกระบะนะฮะ
หลังเกิดเหตุรถกระบะคันนี้เสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง
บริเวณถนนสายตราดคลองใหญ่ก่อนถึงสากรร้านค้าเนินทรายนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะก็รีบยกรถคันนี้ขึ้นมาจากคู
จากนั้นก็ใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อช่วยชีวิตผู้ชายที่ติดอยู่ภายในรถ

จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งครับแล้วก็ที่ถนนมีรอยของล้อรถกระบะเสียหลัก
จนกระทั่งรถกระบะพลิกคว่ำลงข้างทางตรงคูน้ำตรงนี้นะครับ
ก็ที่เกิดเหตุก็พบร่างชายหนุ่มติดอยู่บริเวณคอนโซลหน้ารถ
สภาพด้านหน้ารถยนต์กระบะพังยับเลยนะครับ
ผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถเนี่ยนะครับก็มีเลือดออกบริเวณศีรษะจำนวนมากนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับจึงสามารถนำรถขึ้นมาได้
แล้วก็ใช้เครื่องตัดทางสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บสาหัส
ออกมาจากรถแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด
ให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
และเกิดเสียหลักก่อนจะมีเสียงโครม
ซึ่งเชื่อว่าคนขับรถกระบะคันนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่คนในชุมชนนะครับ
ส่วนช่วงเกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดตราดนั้น

ซึ่งอาจจะทำให้ถนนลื่นแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
จากการตรวจสอบบริเวณไหลทางด้านบนพบเป็นทางโค้ง
แล้วก็มีรอยเฉียวชนกับหลักกิโล
ที่รถคันนี้จะเสียหลักพลิกคว่ำจนตกลงไปในคูน้ำ

เบื้องต้นนะครับตำรวจสพเมืองตราด
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บหลักฐาน
แล้วก็รอสอบปากคำผู้ที่ประสบเหตุอีกครั้ง

เนื่องจากมีสิ่งของราชการเสียหายด้วยนะฮะ